เขยปืนดุยิงพ่อตาดับคุณผู้ชมคะเหตุสลดนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพัทลุงนะคะ
ลูกเขยเนี่ยไปยิงพ่อตาเสียชีวิตเพราะอะไรพ่อตาเข้าไปห้าม
อย่าศึกระหว่างลูกเขยกับน้องเมียอย่าศึกไปอย่าศึกมา
กรรมการกลางถูกยิงตายเองนะคะเอามาดูเหตุสลดนี้หน่อยค่ะ
ที่สุดแล้วร้อนถึงตำรวจต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นบนถนนในหมู่บ้านปลายตรอกหมู่ที่ห้าตำบลทะเลน้อย
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักประมาณสามสิบเมตรพบศพผู้ตายก็คือพ่อตา
ชื่อว่านายสมพรศรีนุ่นอายุห้าสิบปีสภาพนุ่งผ้าขาว
ที่บริเวณหน้าอกซ้ายค่ะคุณผู้ชมไปตรวจสอบนะ
มีบาดแผลถูกกระสุนปืนยิงฝังในหนึ่งนัด
นี่พยาบาลก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยส่วนคนเจ็บก็คือ
นายพิรายุอายุยี่สิบสองปีเป็นลูกชายของผู้เสียชีวิต
แล้วมีศักดิ์เป็นน้องเมียของมือปืนเจ้าหน้าที่รีบนำตัว
ส่งโรงพยาบาลควนขนุนนะคะเพราะถูกยิงเช่นเดียวกัน
ที่บริเวณขาด้านซ้าย เราไปสอบถามภรรยาของผู้ตาย
ก็คือคุณยินดีคุณยินดีเนี่ยบอกว่ามือปืนคนยิงเนี่ย
ชื่อว่านายสารวุฒิหนูผุดอายุสามสิบปีเป็นลูกเขย
ก่อนเกิดเหตุลูกเขยเนี่ยมีปากเสียงกับนายพิรายุ
ก็คือเป็นน้องเมียนายสารวุฒิลูกเขยเนี่ยอ้างบอกว่าน้องเมีย
ก็คือนายพิรายุเนี่ยไปขโมยกุญแจซึ่งดิฉันก็ไม่ทราบ
ไอ้กุญแจนี้มันมีความสำคัญอะไรนักหนา
ถึงขั้นต้องมีปากเสียงกันแต่ มือปืนเนี่ยโกรธโกรธมาก
เอาเป็นว่ามันโกรธมากจากกุญแจเนี่ยกุญแจอะไรก็ไม่รู้
สำคัญฉะไหนก็ไม่ทราบนายพิรายุน้องเมียบอกว่า
ไม่ได้ขโมยไอ้กุญแจที่พี่เขยอยากจะได้เนี่ย
ผมเนี่ยไปเจอมาไม่ได้ขโมยมาทีนี้ภรรยาเมียของมือปืนเนี่ย
เราก็ไปถามว่าเอ๊ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงเมียของมือปืนเนี่ย
เล่าบอกว่าช่วงที่ทั้งคู่เนี่ยก็คือน้องเมียกับพี่เขยเนี่ยนะคะ
มีปากเสียงกันนายสารวุฒิมือปืนเนี่ย
จู่ก็ชักปืนมาเลยค่ะยิงใส่น้องของตัวเอง
กระสุนเนี่ยไปทะลุฝาบ้านไปถูกขาของนายพิรายุ
ก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บ จังหวะนี้เองคุณผู้ชม
ประเด็นอยู่ตรงนี้พ่อตาพ่อตาของมือปืน
ก็คือนายสมพรแล้วก็เสียชีวิตด้วยเนี่ยนะคะ
นอนอยู่ในบ้านหลังเดียวกันได้ยินเสียงปืนปึ้งปั้งปึ้งปั้ง
ออกมาดูเลยค่ะออกมาดูสักพักหนึ่ง
เห็นนายพิรายุซึ่งเป็นลูกชายวิ่งลงบันได
สุดท้ายตัดสินใจผลักสารวุฒิซึ่งเป็นลูกเขยล้มลง
เพื่อป้องกันไม่ให้สารวุฒิยิงซ้ำ
แต่สุดท้ายแล้วกระสุนไปถูกพ่อตาเสียชีวิตค่ะ
ตรงนี้นัดเดียวค่ะ
ซึ่งก็ว่าต้นตัดตรงนี้ต้นก็วิ่งหนีไป อืม
วันวิ่งตามไป อืม โปโปวิ่งตามมันเลยจุกแล้วตอนนั้นนะ
คือมันมันบาเลือดแล้วน่าจะว่าปะนั้นก็คือโผล่ยิงตามมันก็ยิงเลย
น่าจะตามนัดแต่มันยิงหรือว่าเจนะ อืม กระโปวิ่งไปตรงวันก็
อ๋อยิงแค่บน จ้ะ แต่พอพลัดพอพลัดก็เหลือ
ด้านเลยเลยว่ะหลงทุนเปืนโต๊ะโป้ค่ะ
ฉันว่าเนี่ยประเด็นสาเหตุสำคัญเลยเนี่ย
ประเด็นมันอยู่ตอนท้ายตรงนี้ค่ะ
จริงแล้วฝั่งลูกเขยของผู้ตายกับฝั่งลูกชายของผู้ตายเนี่ย
เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมานาน
ไม่ถูกกันค่ะคุณผู้ชมไม่ถูกกัน
ก็เลยกลายเป็นประเด็นขึ้นมา
กับอีกแค่กุญแจดอกเดียวไม่น่าจะยิงกันตายนะคะ
หลังเกิดเหตุมือปืนค่ะสารวุฒิวิ่งหนีไปในความมืด

ก็พบว่าสองคนเนี่ยทะเลาะกันบ่อยครั้งกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง
แต่ก็ไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะรุนแรงถึงขั้นต้องฆ่าต้องแกล้งกัน
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวนายสารวุฒิมือปืน
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ